คุณผู้ชมคุณผู้ชมถ้าเป็นคนที่ กว้างขวาง ในจังหวัดนั้นๆน่ะนะฮะหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้ารู้จักอันนี้ไหม ค่ะ
กตตรเนี่ย คือจะเป็นคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการทำงานของตำรวจ
แต่ว่าเขาจะเอาชาวบ้านมานะ พลเมืองมา คือ มีทั้งชาวบ้าน
มีทั้งชาวบ้านแล้วก็จะเป็นคนที่เป็นที่รู้จักหน่อย ในจังหวัดนั้นในพื้นที่นั้น กำนันนกก็เป็นนะ อ่า ค่ะ
กำนันนกก็เป็นคุณผู้ชมไอ้คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนครปฐมเนี่ย เขาคนนี้ก็เป็น ครับ

ครับคุณผู้ชมมีรายงานว่า ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมากำนันนกเพิ่งจะได้รับแต่งตั้งเอง
เป็นคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนครปฐม
แต่งตั้งให้นายประวีณจันทร์คล้ายนะครับเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศาสนาหรือวัฒนธรรมนะครับ
แต่เนื่องจากกำนันนกเนี่ยตอนนี้ถูกดำเนินคดีฐานเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่น
กระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่น
วันที่เจ็ดกันยายนนะนะเป็นเหตุให้ขาดคุณสมบัติในการเป็นคณะกรรมการตรวจสอบ
และติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนครปฐมจึงมีคำสั่งให้
กำนันนกนี่แหละพ้นจากตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศาสนาหรือวัฒนธรรม
ตั้งแต่ สิบเอ็ด กันยายนแล้วนะครับโดยมีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมในฐานะประธานกรรมการตรวจสอบ
และติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนครปฐมลงนามในคำสั่งดังกล่าวครับ
นอกจากนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมยังได้ออกคำสั่งตรวจสอบ
และล้างอิทธิพลของกำนันและผู้ใหญ่บ้านหลังเกิดนะครับเป็นเหตุในบ้านกำนันนกนี่แหละ
วันอังคารที่ สิบเก้า กันยายนนี้ครับคุณผู้ชมครับก็คือนะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะฮะจะนัดประชุม นัดประชุมทั้งในอำเภอนะครับ
ทั้งในอำเภอกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านซึ่งมีประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับกำนันและผู้ใหญ่บ้าน
แบ่งออกเป็นสามกรณีก็คือ หนึ่ง หากอำเภอออกตรวจพบว่ามีการละเลยหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งถ้าไม่เกิดความเสียหายร้ายแรงอำเภอจะสั่งตั้งกรรมการสอบสวนและสั่งลงโทษวินัยไม่ร้ายแรง
ซึ่งมีทั้งภาคทันลดค่าตอบแทนหรือลดเงินเดือน
หากละเลยหน้าที่แล้วเกิดความเสียหายร้ายแรงอำเภอจะสอบสวนแล้วรายงานถึงผู้ว่า
ซึ่งจะตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงแล้วก็จะให้นายอำเภอใช้ดุลยพินิจว่าสมควรสั่งพักหน้าที่หรือไม่
และเข้าสู่กระบวนการสอบสวนวินัยร้ายแรงหากมีมูลความผิดก็จะสั่งลงโทษตามมาตราหกสิบเอ็ดก็คือการปลดออกหรือไล่ออกครับ
หากมีความบกพร่องหรือประพฤติตนไม่เหมาะไม่สมนะครับให้อำเภอตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
และรายงานผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งในส่วนนี้สามารถสั่งให้ออกจากตำแหน่งได้ทันทีนะ
หลังจากนี้ชาวบ้านคนใดถูกทำร้ายหรือรังแก่จากผู้มีอิทธิพลนะครับ
แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงหรือฝ่ายปกครองได้ทันทีครับฟังเสียงท่านนายอำเภอฮะ
ราษฎรไม่ว่าท่านใดถ้าถ้าประสบเหตุดังกล่าวก็คงให้มาแจ้งกับทางฝ่ายบ้านเมืองได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
สามารถแจ้งได้เลยว่านี้เป็นคดีอาญาบังคับใช้กับคนทุกกลุ่มโดยเท่าเทียมกันนะครับ
อันนี้ขอให้สบายใจได้ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐของเราคงคงพร้อมจะจะจะรับมือในเรื่องดังกล่าว
ไม่คงไม่ได้โฟกัสกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษก็คงเป็นไป ทั่วทุกคนโดยเท่าเทียมกันนะครับ
สบายใจได้ครับมีอะไรก็มาแจ้งข้อมูลข่าวสารกับทางราชการได้เลยครับ
สบายใจได้ครับแล้วไอ้ ที่ไม่สบาย ใจมา นานอะ และไอ้ที่ ไม่ สบาย ใจมา นานอะนี่พูดเฉพาะ นครปฐม แล้วผม่ถามแทนชาว บ้านคน อื่นเขา นะครับอันนี้ อันนี้เรื่องน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดยังไม่เคยได้เข้าไป เยี่ยมกำนันนกเลย อย่างนี้ครับอธิบายว่าเดี๋ยววันหนึ่งที่ ที่ว่า มีข่าวว่าผมอืมเออ ค่ะใชเออ ครับแล้วจังหวัด
กำนันผู้ใหญ่บ้านมีทั่วประเทศเขาทำแบบนี้ได้ไหม